คุณผู้ชมคะแล้วปกติถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
รถชนรถตกเหวส่วนใหญ่แล้วก็จะแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หรือว่าถ้ามีคนต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนทางด้านการแพทย์หมดสติ
จะเอารถพยาบาลแล้วก็จะหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมคะ
แต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะคะเขาจะมีการยุบรวมนะคะสายด่วน หนึ่งเก้า
รวมกับ หนึ่งหกหกเก้า ไม่ว่าจะเกิดเรื่องด่วนเรื่องร้ายหรือต้องการรถพยาบาลทางการแพทย์ฉุกเฉิน

ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการทำงานอยู่นะคะ
ความคืบหน้าก็มีมาเป็นระยะระยะ
ซึ่งเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพชเนี่ยบอกว่า
ตอนนี้เขาวางระบบการทำงานเอาไว้แล้วค่ะกับกสทชแล้วก็จะใช้งบที่เตรียมเอาไว้
ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทก็ตอนนี้เหลือเพียงทางตำรวจ
ซึ่งคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบอำนาจให้ตำรวจไปดำเนินการ
อยู่ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะมีการรวมกัน
แล้วต่อไปนี้เกิดเรื่องฉุกเฉินอะไรก็ตามนะคะก็จะกดหมายเลขเดียวคือ
คือเราโทรไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งก็จะเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าฉุกเฉินเรื่องไหน
ถ้าเป็นเรื่องการแพทย์เขาก็จะโอนไปหนึ่งหก
แต่ถ้าเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายก็จะโอนสายไปที่ตำรวจ หรือเป็นเรื่องอื่น ครับ
อื่นก็จะโอนไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจหรือกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
มันจะเป็นแบบนี้แต่จำอะจำเลขเดียวคือหนึ่งเก้าหนึ่ง
คือมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะคุณกาย อืมนะครับคือ
ถ้าไม่เคยใช้บริการการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับเรียนด้วยความเคารพนะฮะไม่ทราบจริงๆนะ
ผมว่าหลายคนไม่ทราบ หนึ่งหกหกเก้า คืออย่างนี้คือคนที่ไม่เคยได้ใช้นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมาก
เท่ากับหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมแต่ นี่มันก็มีข้อกังวลนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ อ่าใช่
ก็อย่างที่คุณกายพูดคือ หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยมันจะติดปากติดหูมากกว่า
มีเหตุด่วนเหตุร้ายกดหนึ่งเก้าหนึ่งเจออะไรก็กดหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน
แต่ถ้าจริงเรื่องการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยต้องหนึ่งหกหก
แต่พอมาสมมุติว่ารวมกันเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ต้องการรถพยาบาลด่วนเจ้าหน้าที่เร่งด่วนแล้วโทรไป
เก้าหนึ่ง อะก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ถามถามเสร็จโอนอีกคือมันจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง
มันจะช้าเกินไปหรือเปล่านะคะซึ่งข้อกังวลเรื่องนี้
ทางเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเขาบอกว่าถ้าโทรเข้ามา
คือเจ้าหน้าที่จะสอบถามทันทีนะคะว่าต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์หรือเปล่า
คือเขาจะโทรก่อนถามแล้วถ้าจะโอนสายเนี่ยต้องไม่เกินสองนาที
เขาจะมีเกณฑ์ของเขาอยู่นะคะถ้าไปดูสถิติที่ผ่านมา
มีการโทรเข้าสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ประมาณ หก ล้านครั้งต่อปี
แต่ หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ยโทรเยอะมากคือ ห้า ล้านครั้งต่อปี
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นสถิติหนึ่ง
ที่เขานำมาพิจารณาในการเอามารวมกันก็ได้
ก็ทางเลขาธิการแพทยสภาวันนี้ค่ะนะคะสำหรับเรื่องนี้
แล้วตอนนี้คนก็จำกันได้แล้วนะคะแล้วหนึ่งหกหกเก้าเองเนี่ย
ช่วยแก้ปัญหาช่วยชีวิตคนจำนวนมาก
พอเห็นข่าวยกเลิกสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ย้ายไปรวมกับสายด่วน หนึ่งเก้า
แล้วให้หนึ่งเก้าหนึ่งสอบถามก่อนถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินการแพทย์
ค่อยโอนกลับมาที่ หนึ่งหกหกเก้า มันช้าไปอีกหนึ่งขั้นตอน
คือท่านก็กังวลเรื่องนี้ท่านบอกว่า
ถึงแม้จะเหลือหมายเลขเดียวก็ตามแต่ความเร็วในนาทีฉุกเฉินมัน สำคัญ อืม
แล้วไหนจะต้องคอยตอบคำถามเกี่ยวกับสิทธิการรักษา
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างเดียวอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับระบบมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยที่ก็มีการพูดถึงกันนะคะถ้าถ้าหากว่าสองสายด่วนนี้จะมีการรวมแล้วก็เหลือหมายเลขเดียวนะคะ